คือเราเอาพูดตรงพูดตรงอึม

แต่วันก่อนทำเอาหลายคนตกใจ
เพราะว่าเธอโพสต์รูปในช่วงฟุตบอลโลกกับฝรั่งนายหนึ่งนะคะ
หลายคนบอกน้องโกอินเตอร์หรือเปล่า

หายไปไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็อกหัก

ได้ประมาณ สี่ห้า เดือนเองเนี่ยคนนี้นะคะ

ฝรั่งตาสีน้ำข้าวใครกันจ๊ะน้องอีเมดค่ะ

จริงชอบเขาตั้งแต่ตอนแบบเริ่มยูโร

ก่อนที่เขาจะเริ่มแบบดังขึ้นมา
ตัวจริงมีไหมคะมีแฟนไหมคะถามตรง
ก็มีค่ะก็มี
ไม่ไม่ว่าค่ะว่าไม่ได้เนอะเราทำได้
แค่ตัดต่อรูปเองอะสงสารเราเหอะ เอ็นดู ก็ติดตามผลงานของอิเมจได้ตอนนี้ย้ายมาอยู่ Small Room ละนะคะเพลงล่า
สุดนางก็หลอนๆนิดนึงนางบอกไม่หลอนพี่ลอยๆนะคะ เพราะนะเพลงโอ้โหยอดวิวตอนนี้แบบถล่มทลายแล้วทีเดียว ใช่ค่ะ